อีกหนึ่งเรื่องมีคนไปเจอลูกหมาครับ
ถูกคนใจอมหิตเอามีดฟันขาขาด
ทั้งขาหน้าขาหลังเอาไปเผาตาย
อีกตัวหนึ่งเป็นตัวใหญ่ถูกฟันคอเกือบขาด
อันนี้รอดมาได้ไม่รู้ว่าจิตใจทำด้วยอะไรเนี่ยดูภาพ
มันไปทำอะไรให้ใครถึงต้องไปฟันมันสักขนาดนั้น

มีคนเอาภาพนี้ไปโพสต์ถามว่า
ขาหน้าขาหลังโดนตัดขาดสภาพอืดแล้ว

คนก็จังจุดเนอะหมามันทำอะไร
มาตัดขามันแล้วก็เผาเกินคน
แล้วก็มีการแชร์ภาพนี้ไปเยอะแยะมากมายเป็นการประนามของคนที่ทำแบบนี้

ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังจุดที่เกิดเหตุที่ไปเจอซากของลูกหมาที่วัดเขานางบวชนะ
ก็ไปเจอกับนายนิวัฒน์บุญครองซึ่งเป็นเจ้าของร้านร้านอาหารซึ่งอยู่หน้าวัดที่เกิดเหตุ
เขาบอกว่าวัดนี้นะมีคนชอบเอาหมาไปปล่อย

เลี้ยงไม่ไหวก็ปล่อยปล่อยแล้วปล่อยเหล้าอยู่อย่างนั้นล่าสุดเอามาปล่อยถึงแปดตัว
แม่หนึ่งลูกเจ็ดไปปล่อยไว้ใต้โคนต้นไม้
สักพักหนึ่งก็มีคนสงสารเอาอาหารไปให้คนใจบุญเอาไปเลี้ยงบ้างมาแล้วมันก็เหลืออยู่บ้าง
แล้วก็แม่นั้นก็คาบลูกหมาไปไว้ใต้สะพานข้ามแม่น้ำ
พอมาทราบข่าวมีคนไปโพสต์ว่ามีคนเอาลูกหมาไปตัดแข้งตัดขาแล้วก็ไปเผา
รับไม่ได้ รับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น โอ้โฮ ค่ะ
มันมีลูกหมาถูกทำร้ายนะโดนลูกหมาโดนเผาใช่ไหมแล้วมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวใหญ่หน่อย
ตัวเมียโดนมีดฟันคอด้วย ตัวเองก็ไม่รู้ว่าคนทำเป็นใครเพราะตัวเองเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย โอ้โห
เขาเห็นก็เลยต้องไปช่วยทำแผลเจ้าตัวนี้เอาผ้าเอายาไปทาให้มันมันก็รอดมาได้
เอาอาหารไปให้แล้วก็ฝากบอกว่าหมามันก็มีหนึ่งชีวิตของมันเหมือนเราเนี่ยเราก็มีหนึ่งชีวิตของเรา
เราเป็นมนุษย์เราไม่ควรรังแก่สัตว์นะฮะไปฟังเสียงของคุณนิวัฒน์นะฮะเป็นเจ้าของร้านแถวๆนั้นนะครับ
คุณก็มีชีวิตเขาก็มีชีวิตคุณเจ็บเขาก็เจ็บ กรรมมันไม่มีใครหนีพ้นหรอก
ทำยังไงได้อย่างนั้นจะช้าจะเร็วแค่นั้นเอง แต่มันก็แบบกัมมุนาวตีโลโกสัตว์โลกจะเป็นไปตามกรรมหรอก
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะฮะผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปต่อเพราะว่ามีข้อมูลจากคุณนิวัฒน์บอกว่า
มีหมาอยู่ในท่อระบายน้ำอีกที่รอดชีวิตไปถึงก็ไปเจอนี่มีลูกหมาสองตัวอยู่ข้างใน
เราเห็นแล้วสักครู่นะมันก็ค่อยออกมามันก็กลัวคนหน่อยนะครับนะฮะก็ยังเหลืออีกสองตัวนะฮะ
แล้วก็มีหมาตัวเมียเมื่อสักครู่ที่มีผ้าก๊อตพันแผลอันนี้ภาพคือนักข่าวไปเจอเห็นไหม
ข้างในมีอีกสองตัวมันก็ออกมาแต่มันก็กลัวแหละแสดงว่ามีคนไปทำร้ายมัน
กับเพื่อนน้องพี่ของมันเหลือแค่สองตัว
จะเป็นสุนัขมันก็เป็นมีชีวิตเหมือนกันมีชีวิตจิตใจเหมือนกันนะคะ